ไป ไปเตอร์ไปแอว ไปเตอร์ไปแอว จังหวัดเจียงใหม่ คุณผู้ชมอ้าวไปเชียงใหม่
ก็คุณสองคนไปแอวเจียงใหม่เจ้า
ตามสาวสวยคนนี้ค่ะกล้วยคลองหอยโข่ง

สาวสวยของเราที่เซ็กซี่ที่มารายการบันเทิงไทยรัฐ
มากแต่ว่าก็สลัดลุคเซ็กซี่นะคะ
เพราะว่าอะไรไปไหว้พระทำบุญไง
ถือเลิกงามยามดีช่วงต้นปีแบบนี้
เดินทางไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อทันใจ
วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ถ่ายคลิปสุดพิเศษมาให้พี่อ้อมอกอ้อมใจ
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย

ตั้งใจเดินทางมาไหว้ขอพรที่นี่
โดยเฉพาะเรื่องงานเพลงใหม่

ผัวถูกต้อง
เคยมาร้องโชว์สดในบันเทิงไทยรัฐของเราคุณผู้ชมค่ะ

ขอให้เพลงนี้ดังปัง
อ่ารวมทั้งขอพรให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัว

เงินงานไหลมาเทมาตลอดปีกระต่ายทองนี้นะคะ
และแน่นอนน้องกล้วยก็ไม่พลาดเสี่ยงเซียมซีอีกด้วยจ้า
จะได้เลขอะไรนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจังวุ
ปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง

ใครสมหวังแล้วก็ให้ทำบุญ
แล้วก็นึกถึงหลวงพ่อทันใจด้วยนะเจ้าค่ะ
สาธุให้เฮงๆทุกคน

น้องเสี่ยงเซียมซีเลขที่ได้ก็คือ
ศูนย์หก ซึ่งคำทำนายของใบศูนย์หกเนี่ยเขาบอกว่า
จะมีโชคมีลาบตามคำทำนายนะคะนะคะ

น้องเนี่ยมีโชคมีลาบเฮงปังนะคะ
ขอให้คุณผู้ชมเห็งปังตามสาวกล้วยกันไปด้วยนะ